มีเหตุการณ์ที่ผู้ต้องหานะครับหลบหนีการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่
คราวนี้เนี่ยตำรวจที่อุดรธานีเขาควบคุมตัวผู้ต้องหาสามคน
จะไปฝากขังต่อสารจังหวัดอุดรธานี
แล้วมีคนหนึ่งเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดเป็นผู้ชายสะดอกกุญแจมือ
โอ้ หลุดเลยเก่งมากเลยนะ
แล้วก็หลบหนีไปได้นี่ดูมือ ไปอย่างนี้เลย เนี่ยวิ่งหนีไป
ช่วงจังหวะที่รถตำรวจจอดติดไฟแดงอะอยู่แยกไฟ แดง ใช่
สะดอกกุญแจแล้วกระโดดลงมาหนีเลย
โอ้โหแม่ หรือว่าเคยเคยถูกใส่กุญแจมือบ่อยเหรอหรือยังไง
ทำไมถึงแบบเชี่ยวชาญสะดอกกุญแจมือได้

อันนี้เป็นรถที่เขาควบคุมตัวมานะครับภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองหนองสำโรงตำบลบ้านเลื่อม
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีก็จับภาพเอาไว้ได้นะฮะรถยนต์ตราโล่ของสพ.
บ้านเทื่อมอำเภอบ้านผือ ขับมาที่แยกหนองสำโรงแล้วก็รถติดสัญญาณไฟแดงนะครับ
ก็จะเห็นภาพผู้ต้องหาวิ่งหลบหนีไปนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่ร้อยตำรวจเอกพุทธิพงศ์
วรแสน รองสารวัตรสอบสวนสพบ้านเทื่อม คุมตัวผู้ต้องหาสามคนขึ้นรถยนต์ตราโล่
มีห้องควบคุมที่กระบะท้ายจะไปยื่นคำร้องขอฝากขังต่อสารจังหวัดอุดรธานี
ใส่กุญแจมือทุกคนนะฮะ แต่พอรถมาติดสัญญาณไฟแดงที่สี่แยกหนองสำโรง
ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะ คือนายพยาวเพชรโคตรอายุยี่สิบแปดปี
ผู้ต้องหาคดียาเสพติด ครอบครองยาเสพติดยี่สิบเมตร
อาศัยจังหวะที่รถติดสัญญาณไฟแดงสะดอกกุญแจมือเปิดกระจก
ด้านขวาห้องควบคุมกระโดดลงจากรถวิ่งหนีวิ่งหนีไปทางชุมชนบ่อสร้าง
เจ้าหน้าที่ก็วิทยุขอความช่วยเหลือจากสพเมืองอุดรธานี
จากสพบ้านเทื่อมด้วยให้ติดตามผู้ต้องหาคนนี้ ก็มีชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่ระแวกนี้นะครับ
เห็นผู้ต้องสะอาดเห็นผู้ต้องต้องสงสัยนะครับมีตำหนิรูปภัณฑ์คล้ายกับนายพยาวเหมือนกันนะ
สวมกางเกงขาสั้นสีเทาเสื้อสีดำไม่สวมรองเท้าวิ่งหลบหนีไปทางชุมชนหนองแวงพัฒนาตำบล บ้านเลื่อม

เขาเห็นมันวิ่งเข้ามาในนี้ ครับ วิ่งวิ่งมาทางบ้านยายขาว
กลัวว่าจะกระโดดลงข้ามรั้วมายังไงครับเนี่ย
ตอนนี้ยังค้นหาอยู่นะฮะยังไม่เจอตัวท่านที่เจอตัวผู้ต้องหา
เดี๋ยวเราให้ดูภาพอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหน้าตาท่าทางลักษณะแบบนี้
ขอให้รู้ว่านี่คือคนร้ายที่หนีการควบคุมตัวของตำรวจ โอ้โห
ใช่ไหมเผื่อไปขอข้าวขอน้ำอะไรจะได้รู้ว่า
คนนี้ผู้ต้องหานะ หลบหนีการจับกลุ่มตัวของเจ้าหน้าที่นะครับ